หนุ่มโรงงานคนหนึ่งทิ้งงานไม่ลงครับ
เห็นอยู่ว่ามาถึงโรงงานแล้วเฮ้ยแต่ข้างหน้ามีโครงการก่อสร้างอะไรอยู่ไม่รู้
ทำยังไงดีล่ะตนเองขับมอเตอร์ไซค์วิบากมา เหินข้ามมันซะเลยฮะ เฮ้ย
ได้เหรอ น่าจะได้เป็นร้อย ร้อยโลโอ้โห
นั่นแน่โอ้โหท่าสวยด้วยนะฮะ
นี่แหละฮะขับมาถึงหน้าโรงงานจะเข้าไปทำงานเอ้ามันมีเนินดินฮะ
ลองเช็คดูก่อนเนินดินมันสภาพเป็นยังไงแข็งไหมนุ่มไหมอะไรนะ
เช็คอยู่ทีสองทีหลังจากนั้นก็วนมอเตอร์ไซค์ถอยออกมา

เหินขึ้นไปเลยฮะ โอ้ท่าสวยจริงๆฮะ
เสียดายไม่เห็นท่าลงของเจ้าตัวนะนี่เดี๋ยวให้ดูกันอีกรอบคุณผู้ชมฮะ
มาแล้วมาแล้ว ขึ้นไปแบบนี้นี่เป็นมอเตอร์ครอสเลย
คนงานที่ขุดดินอยู่แถวนั้นเห็นบอกว่าอ้าปากค้างเลยนะ
ด้วยความสงสัยว่าเอาพี่จะไปทำให้มันเสี่ยงทำไม
พี่ก็จอดรถไว้ข้างหน้าแล้วก็เดินเข้าไม่ง่ายกว่าเหรอ
มันจะไม่เท่ อ่า อ๋อมันจะไม่เท่ ได้ทำงานแต่ไม่ได้เท่
จะเป็นอย่างนั้นไปนะแต่ก็เสี่ยงว่าจะโดนเหล็กเส้นเนี่ยมันแทงเอาได้นะครับ ค่ะ